เราไปขอโชคจากท้าวเวสสุวรรณกันบ้าง คราวนี้นะคะไปที่สุพรรณบุรีวัดสังขจายเถน
เขามีพิธีบวงสวงแล้วท้ายพิธีนะมีอะไรมาให้เราลุ้นด้วยค่ะ
ไปกันเลยนะคะทางงานเขาจัดขึ้นมาเนี่ยก็มีพระครูสิริกิติคุณเจ้าอาวาสวัดสังขจายเถน
ตะบนสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีมา
ได้เห็นท้าเวสวันในท่าทางแบบนี้ไหมล่ะ
แปลกนะไม่เหมือนที่ไหนเลย
และจะบอกว่าทาเวสวันองค์นี้เป็นปางเสวยสุข
เนื้อสีทองเหลืองนะคะแล้วก็มีกระบองที่ปลายกระบองสักครู่ที่เห็นเนี่ยมันจะมีเป็นหัวพญานาคด้วย
ลักษณะแตกต่างจากที่อื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ขนาดความสูงประมาณ สามจุดเก้าเก้า เมตร กว้าง สามจุดสี่เก้า เป็นองค์เดียวในไทยที่มีลักษณะแบบนี้นะ พระ
ท่านบอกว่าก็ประดิษฐานเอาไว้ให้สาธุชนได้มากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
ซึ่งวิธีการก็คือว่าให้เราเนี่ยเอาศีรษะนะไปแตะที่หัวพญานาคตรงปลายกระบอก อืม ครับ
ในงานนี้ค่ะก็มีพระเกจิชื่อดังมาสวดเจริญชัยมงคลคาถาและสวดพานยักษ์
วัตถุมงคลเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ผู้ที่มาร่วมงาน
เป็นวิธีการแบบว่าแจกจ่ายพลังบุญ เสริมดวงเสริมโชคชะตากันเหมือนเป็นสายส่งต่อปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ด

ส่งพลังบุญไง ไหลเข้าสู่หัวทะลุถึงหัวใจ

ครับ ค่ะ นอกจากนี้
นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีการแสดงด้วยนะ
เป็นการแสดงของนักศึกษาวิทยาลัยหน้าตสินสุพรรณบุรี อ๋อดี

ท้ายพิธีบวงสวงนี่แหละค่ะเขาก็ต้องมีการจุด จุดประทัด

ก็ต้องเอาเลิกเอาชัยให้มันดังโป้งป้างหน่อย

มาร่วมงานก็รอค่ะรอใจจดใจเจาะนะ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จุดหมายปลายประทัด

สุดท้ายก็เป็นแบบนี้นี่เอง

เดี๋ยวนี้คือดิฉันว่าถ้าเขาพิมพ์เลขเขาอาจจะแบบ
พิมพ์เลขแค่สองบรรทัศน์บ่อยแล้ว

ค่ะก็เลือกเอาเองว่าคุณชอบแถวบนแถวกลางแถวล่าง

เหมือนปลาหมึกเลยนะ

ที่วัดสังขจายเถนจังหวัดสุพรรณบุรีได้จ้า

ว่ากันว่าเป็นปีของท้าเวสสุวรรณสำหรับปีนี้ ใช่